สิงสารสัตว์ไปดูสัตว์แปลกกันหน่อย

โอ้โหคนที่มีความเชื่อเรื่องของโชคลาภก็มารวมตัวกันปั๊บเลยทีเดียว
อะมีสัตว์อะไรแปลกบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาไปดูเรื่องราวของเหล่าสัตว์แปลกที่เห็นปุ๊บ
นักเสี่ยงโชคต้องรวมตัวกันปั๊บทันที
แปลกที่ว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่จิ้งจกลายพรางโชว์เลขบนตัว
ลายนี้เหมือนลายทหารนะครับ เป็นลายพรางนะครับผม
ลายแปลกมากครับ มีตัวเลขโผล่อยู่บนตัวจิ้งจกชัดเจนนะครับผม
คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะครับเห็นเหมือนหนุ่มคนนี้หรือเปล่า
คลิปนี้เนี่ยชาวบ้านโชคใต้หมู่ที่สี่ตำบลอูโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
เขาได้ถ่ายเอาไว้เขาบอกว่าจิ้งจกตัวนี้เนี่ยเป็นลายแปลกลายพลางเหมือนทหาร
แล้วมองเห็นตัวเลขซะด้วยแถมโผล่มาให้เห็นเมื่อคืนวันพระ
คือวันที่ยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมาจึงเชื่อว่ามาให้โชคอย่างแน่นอน
พอใช้ไฟไปส่องก็เห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจน
ตัวเขาเนี่ยมองเห็นเป็นตัวเลขหนึ่งห้า สองห้าและหนึ่งสาม
เรียงมาครบหกตัวเลยทีเดียว
เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ไปต่อกันที่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันบ้างกับอึงเผือก
เจ้าอึงเผือกตัวอวบอ้วนตัวนี้คุณทิพย์วิมลกุลวิวัฒน์รักษา
ตั้งชื่อให้ว่าเด็กหญิงดวงดี
หลังจากที่ลูกชายจับได้ในทุ่งนา
หลังเกิดฝนตกอย่างหนักและเมื่อนำกลับมาที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
และโพสต์ลงเฟซบุ๊กก็มีคนติดต่อขอซื้อกันมากมาย
แต่ตนก็ไม่ขายเพราะคิดว่าจะนำโชคลาภมาให้
ซึ่งชาวบ้านก็มาขอดูและขอโรยแป้งทาตัวส่องหาเลข
โดยพบรอยสีดำบนหลังเจ้าดวงดีดูเหมือนเลขแปดแถมรถมอเตอร์ไซเคิล
คันที่ขี่ไปจับอึ่งก็ยังทะเบียนแปดสามอีกด้วย
มันเป๊ะเป๊ะจริง
งานนี้ชาวบ้านจึงนำตัวเลขไปเสี่ยงดวงกันตามความเชื่อ
และสุดท้ายกับกบสีเหลืองทองตัวใหญ่ให้โชค
ที่จังหวัดพยาวมีกบสีทองตัวใหญ่ถูกเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมน
ภายในบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเจ็ดหมู่สี่ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
คุณเหลิงเมืองมาเจ้าของบ้านเล่าว่าเลี้ยงกบตัวนี้มานานกว่าหนึ่งปี
ซึ่งตอนแรกมันก็เป็นกบสีเทาดำเหมือนกบทั่วไป
แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมานานวันเข้าก็กลายเป็นสีเหลืองซะอย่างนั้น
แถมยังให้โชคให้ลาบมาตลอดอีกด้วย
ที่แปลกเป็นพิเศษก็คือครั้งนี้เนี่ยจู่เธอก็เห็นตัวเลขโผล่ขึ้นมาบริเวณหลังของกบ
เธอจึงบอกให้ญาติญาติและเพื่อนบ้านแวะมาดู
เพื่อจะได้นำตัวเลขไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
และหวังว่าครั้งนี้โชคจะเป็นของเธออีกครั้งนั่นเองล่ะครับ
กบใหญ่มาก ใหญ่กว่ามืออะ
เขาอัดลมเข้าไปเหรอ ลมงกบไม่ใช่ห่วงยางจะมาอัดลมอะไรแล้ว
ตัวใหญ่เอาเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมดูแลใช้วิจารณญาณกันด้วย